พาคุณผู้ชมไปเข้าห้องน้ำเข้าห้องน้ำหรือยังคะ
อยากเข้าห้องน้ำครับทำไมฮะมีห้องน้ำสวยเข้าเหรอครับ
มีห้องน้ำที่เข้าไปแล้วจรรโลงใจ

จันลงใจเพราะว่าใช้คำว่าห้องน้ำธรรมะนะคะ
เขาบอกว่าช่วยคลายเครียดให้กับผู้มาใช้บริการ
ช่วยผ่อนคลายอารมณ์ที่ขุ่นมัว
พาคุณผู้ชมไปเข้าห้องน้ำที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ

ชอบจังเลยช่วยทำให้ผ่อนคลายจากอารมณ์ที่ขุ่นมัว
ห้องน้ำที่ได้รับการตกแต่งที่สวยงามแบบนี้

สร้างไว้ภายในวัดอยุธยาตำบลหันตรา
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะมีทั้งหมด สิบสอง ห้อง
มีชื่อประจำห้องด้วยนะเป็นชื่อของต้นไม้มงคลต่างๆนะคะ
เช่นวาสนากระดังงากล้วยไม้และโป๊ยเซียน
ทั้งยังมีประวัติและความหมายของต้นไม้ทุกชนิด
เขียนแปะเอาไว้ให้อ่านด้วยค่ะ
โอ้โหนี่ประตูเข้าห้องน้ำหรือ โอ้โห
เป็นประตูกระจกสวยงามนะคะ
พระครูสังครักษ์ปัญญาพลปัญญาพโลเจ้าอาวาสวัดค่ะ
บอกว่าห้องน้ำทั้งหมดนี้ปรับปรุงจากห้องน้ำเดิม
ซึ่งถูกน้ำท่วมเสียหายเมื่อปี ห้าสี่ นั่นเองนะคะ
และพยายามปรับปรุงวัดให้มีความเจริญ
เพื่อให้ประชาชนที่มาไหว้พระสามารถมาพักผ่อนหย่อนใจไปในตัวด้วยค่ะ
สำหรับห้องน้ำวัดอโยธยานี้
ถือว่าเป็นห้องน้ำที่สร้างขึ้นมาใหม่
หลังจากที่ อุทกภัยน้ำท่วมที่ผ่านมา

เพื่อให้ประชาชนและผู้นักท่องเที่ยวได้มาใช้บริการห้องน้ำแห่งนี้
ซึ่งเป็นห้องน้ำที่เรียกว่าห้องน้ำธรรมะ
หรือว่าสุขาธรรมะที่นี้
จะมีหนังสือธรรมะให้กับท่านที่มาได้นั่งอ่านในห้องน้ำ
อย่าง แล้วก็มีแอร์นะ เย็นๆในห้องน้ำนะที่อยู่จุดตรงนี้
รับน้ำห้องน้ำนี้ก็ถือว่าเราให้ได้รับร่วมมือจาก
ในจังหวัดพัทยาโดยนักเรียนหรือนักศึกษา
ได้แต่งชื่อห้องน้ำต่างขึ้นมาแต่ละห้อง
จำนวน สิบสอง ห้องนะก็ถือว่าเป็นห้องน้ำที่สะอาดเรียบร้อยนะ
แล้วคุณดูสิคนที่อยู่หลังพระครู
โอ้โหนั่งอ่านหนังสือในห้องน้ำสบายใจเลยนะ
คือหนังสือธรรมะที่มีไว้ ให้ไม่ใช่เพียงเฉพาะเอาไปอ่าน ใช่ครับ
ในส่วนที่เป็นห้องน้ำจริงก็คือครับ
ส่วนที่อยู่ด้านหน้าห้องน้ำคือส่วนของการพักผ่อนหย่อนใจ

ผู้ที่มาใช้บริการก็คือคุณแจ่มจันรักษาผล
บอกว่ามาทำบุญในวัดแห่งนี้บ่อยครั้งค่ะ
เมื่อมาถึงวัดและเห็นห้องน้ำปรับปรุงขึ้นมาใหม่
เกิดความประทับใจเพราะว่าดูสวยงามแล้วก็สะอาดดี
ยิ่งหากมีความเครียดจากเรื่องของการงาน
เข้ามาในห้องน้ำแห่งนี้รู้สึกสบายใจมากขึ้น
แล้วก็มีโอกาสได้เรียนรู้ธรรมะจากหนังสือที่พระครูวางไว้ให้ด้วยค่ะ

มาเข้าห้องน้ำห้องน้ำที่นี่เย็นสบายสะอาด น่าเข้า
แล้วก็มีหนังสือธรรมะ มีบทกรวดน้ำมีบทแผ่กุศล
มีแผ่เมตตา มีหลาย ๆ อย่าง
ซึ่งทำให้จิตใจเราเย็นลง เหมือนได้รับความรู้ด้านธรรม
ไปวัดอื่นยังไม่เคยเจอเลยค่ะ
เพิ่งจะมาเจอวัดนี้วัดแรก ครับผม
ซึ่งทำให้ใจเย็นขึ้น
ใจเย็นขึ้นและอากาศก็เย็นด้วยในห้องน้ำนะคะ
จากหนังสือธรรมะหนังสือสวดมนต์แล้วนะคะ

ที่วางเรียงรายไว้บริการทุกห้องเลย
เพื่อให้ประชาชนได้อ่านระหว่างที่เข้าห้องน้ำนะคะ
รวมทั้งมีการเปิดโทรทัศน์
พร้อมรายการบรรยายธรรมะให้ดูด้วยนะคะ
สำหรับผู้ที่เข้าไปนั่งรอ

ในช่วงที่นั่งรออ่านหนังสือ อ่า อ่านหนังสือรอหน่อย
หรือว่าอาจจะดูรายการธรรมะรอก็ได้ค่ะ
ถ้าเป็นผมจะตั้งชื่อว่าห้องน้ำทายสุข
ธรรมดาเราเข้าห้องน้ำเพื่อถ่ายทุกข์ใช่ไหม
แต่นี่ถ่ายสุขคือส่งต่อความสุขต่อกันเนี่ยนะ